แล้วก็มีโอกาสได้จัดเป็น

ได้รับการชักชวนจากคุณตันอิชิตัน

แล้วก็ไปกับเพื่อนๆน้องๆ
นักแสดงแล้วก็พี่ๆอีกหลาย ๆ ท่าน
ใช่ครับก็อย่างอย่างทริปผมก็มีไปกันประมาณหกเจ็ดท่าน
แล้วก็มีผู้โชคดีอีกจำนวนหนึ่งครับ
เห็นเขาว่าจะได้แบบใกล้ชิดกับพี่เวียร์มากเลย ใช่ครับ
ก็เราก็บินไปด้วยกันแบบบินหรูนะครับ

เราก็จะพักในโรงแรมด้วยกันนะครับ

ไม่เรียกว่าเป็นมื้อครับเรียกว่าเป็นทุกๆชั่วโมง

ซึ่งทางเราเนี่ยก็จะให้ไปนะครับ
พี่เวียค่ะได้ใกล้ชิดแบบนี้จะมีอะไรแบบฟินๆให้แฟนๆแบบว่า เซอร์ไพรส์อะไรอย่าง เงี้ยไหมคะตั้งแต่ เตรียมตัว ยังไง ก็
จริงแล้วทางอิชิตันเขาได้เตรียมความพร้อม

ซึ่งก็ตามที่เราบอกว่า

แล้วเราก็จะได้อยู่กับทุกคนตลอดไม่ใช่ว่า

พี่เวียร์ตามไปช่วยถือของช้อปปิ้งอะไรอย่างงี้เลยไหมคะ ก็โอ้โหผมว่า ช่วยถือช่วยถือ

อาจจะเป็นเอ่อทริปที่ผู้โชคดีน้อยที่สุดครับ

ครับผม อะให้พี่ฝากเชิญชวนแฟน

นะครับจนถึงวันที่สองพฤษภาคมก็ยังไง
ใครที่สนใจอยากจะไปร่วมทริปนะครับ
บินหรูนะครับพักหรูกินหรูนะครับ

ถ้าใครเป็นผู้โชคดีก็เราคงได้ไปเที่ยวเที่ยวด้วยกันครับ
พี่เวียถามถึง ลูกโป่งเลย ละ กัน วาเลนไทน์ น้องเบลล่าได้ลูกโป่งหวานมากเลย อะลูกโป่งวัน วาเลนไทน์ ครับอะลูกโป่งวันวาเลนไทน์ ที่ ลงรูปกับตรงกับเบลล่าเป็นไงบ้างคือของพี่เวียใช่ไหม ครับ ครับ
ก็ก็ให้การตอบรับดีครับ ครับ อืม อันนี้ยังไงคะเราคิดเองที่อยากจะแบบเซอร์ไพรส์เขา

เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็นึกถึงว่าทุกๆคนคงอยากจะมีวันพิเศษนะครับ
แล้วผู้ชายส่วนใหญ่อาจจะมองข้ามตรงนี้ไปเยอะ

นั้นเนี่ยในเมื่อเราก็ไม่ค่อยมีเวลา
เราก็อยากจะแบบเออทำในสิ่งที่รู้สึกว่า

เราเป็นผู้ชายเรายังชอบลูกโป่งนะ
ชอบสิ่งที่เป็นเรื่องของความรู้สึก

มันค่อนข้าง ค่อนข้างสำคัญบางทีสำคัญมากกว่าสิ่งของที่เราให้นะ

แล้วก็เลยคิดว่าเออลองดูว่าเขาจะชอบไหมอะไร

ทีที่น้องเห็นอย่างวินาทีที่น้องเห็นที่พี่เวียได้เห็นนะว่า

แล้ว feedback มายังไงบ้างคะ
บอกเออก็สวยนะเยอะดีอะไรอย่างเงี้ย

ผมก็ผมก็ไม่รู้ครับว่าจำนวนมันต้องแค่ไหน

คงจะมีแบบ แบบอยู่ที่พื้น มีร้อย

ก็ แล้วครับก็เอาอย่างนี้
ก็เอาคิดว่าแบบเออคนเห็นแล้วชอบแล้วกันครับ

น้องน้องค่อนข้างปลื้มมากน้องยิ้มแฉ่ง
ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ผู้หญิงทุกคนชอบนะ

เรื่องของความรู้สึกอะไรพวกเนี้ยวันเซอร์ไพรส์

ก็จะพยายามแบบมีบ้างประปรายแต่ว่าก็ก็จะพยายามทำให้ดี
คือจริงๆจริงๆก็สมัยเมื่อก่อนก็จะชอบอะไรอย่างนี้นะครับ
แต่ว่า ก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำ

แล้วก็ บางทีทำแต่งานครับ

เออ พอมันเป็น แต่เพื่อนแซวเยอะแน่เลยใช่ไหมคะ

อยากทำคะแนนไปเรื่อยๆครับ อ๋อ

ไป ก็พี่เวียอยากอยากจะเปิดตัวแต่น้องแบบยังนิ่งๆอยู่เลยอ๋อไม่นะครับผมก็
ไม่ได้อยากที่จะหวือหวาหรือว่าอะไรอย่างที่ผม
ความสัมพันธ์หรือว่าอะไรแบบให้แบบมันหวือหวาหรืออะไร
แล้วก็จะแบบมีความรู้สึกที่ดีให้กันแบบไปเรื่อยๆดีกว่าครับ
เพราะว่าเราไม่อยากให้ให้ทุกคนจับจ้องแบบเอ้ยต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยมัน
มันเป็นเรื่องที่ว่าเราคุยกันแล้วก็ค่อยๆพัฒนาไปตามธรรมชาติ
แล้ว เท่า ที่ทำ คะแนน แล้ว ตัวน้องเขาเองอะคะมีแบบเซอร์ไพรส์กลับอะไรเราไหมคะ อ๋อยังยัง

แต่ในแต่ในแต่ในไอจีน้องก็แฟนคลับก็ค่อนข้างเชียร์ ครับ
ก็ขอบคุณ ครับขอบคุณมากที่ฟินกันน่าดู

หลังจากนี้ก็ยังไม่มีเทศกาลไหนครับ

ไหมคะ ยังครับยังครับคือด้วยช่วงนี้ช่วงช่วงต้นปียังไม่มีการถ่ายทำละครเท่าไหร่
แต่หลังจากนี้ไปเนี่ยก็จะเริ่มลุยจริงจังครับผมผมถ่ายสองเรื่องเลยครับ
เทศกาลต่อๆไปต้องใหญ่กว่านี้ไหม เออจัดหนัก
หรอกครับมันก็ขึ้นอยู่กับว่า ขึ้นขึ้นอยู่กับว่าเรานะขึ้นอยู่กับคนให้ครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องอะไรยังไงก็จะพยายามทำให้ให้ดีให้เหมาะสม
ที่สุดครับ อืมพี่เวียคะขออนุญาตถามถึงคอมเมนต์ใน ไอ จี ตอนที่พี่เวียลงรูปลูกโป่งนิดนึงเมื่อ
มีคอมเมนต์หลายๆมันก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
พูดถึงน้องไม่ดีด้วยพี่เวียอยากจะบอกอะไรไหมคะ เอ่อก็
ไม่ได้อ่านครับนะฮะแล้วก็ เอ่อส่วนใหญ่แล้วก็จะจะเจอแต่คอมเมนต์ที่ดีครับ
ก็เลยก็เลยไม่ได้ ไม่ได้เห็นคอมเมนต์ที่ไม่ดีอะไรเงี้ย
ผมว่าจริงๆแล้ว ก็อยู่ที่บางคนจะ ความคิดต่างคนก็ต่างไม่เหมือนกันเนาะ
ก็ก็ดูดูกันไปครับผมว่าเรา เรามองให้ทุกอย่างมันเป็นเรื่องของ
ความสุขหรือว่าเรื่องของการมองใน ในมุมบวกดีกว่า
เพราะว่าโอ้ย โลกใบนี้มัน แคบๆเองครับ
เราอยู่ด้วยกันเราควรจะแบบ ช่วยๆสนับสนุนกัน
แล้วก็ อยู่มีความสุขคิดบวกแล้วก็เราก็คนไทยด้วยกันนะครับ

ครับ อะ อะไรนะฮะ ครับก็ก็ก็ อันนี้ก็เรียกคนพิเศษไปก่อนใช่ไหมคะ พี่เวียร์เรียกว่าคนพิเศษไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ก็ใช่ครับก็พิเศษคิดว่าพิเศษไหมล่ะครับ
น้องเขา ใจแข็งเหรอคะพี่เวย์ถึงต้องแบบทำคะแนนหรือยังไง ก็ดีอยู่ครับไม่
จริง เรื่องอย่างนี้มันเป็นเรื่องที่ที่เราเนี่ยเป็นเป็นสุภาพบุรุษเนาะ
เราเป็นผู้ชายเราก็ต้องเป็นฝ่ายที่ต้อง ที่จะต้องเป็นฝ่ายที่ต้องทำคะแนนไปเรื่อยๆ
แต่ส่วนว่าน้องเขาใจแข็งหรือเปล่าเนี่ย
อันนั้นมันก็ขึ้นอยู่ที่เราครับว่าเราว่าเราทำดีพอหรือเปล่า
โอเคค่ะ เวียถ่ายรูปก่อนนะลูก ถ่ายรูปแป๊บนึงถ่ายรูปเดียว เวียเวียนี่นี่ฝั่งขวา ฝั่งขวาฝั่งขวาบนขวาบน แป๊บแป๊บแป๊บ แป๊บเดียวแป๊บเดียวอะ ตรงตรง โอเคได้แล้ว พี่เบียร์พี่เบียร์กล้องนี้แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเบียร์เบียร์กล้องนี้นะคะ ยอนมาแล้วด้วยอะ ยอน